คุณผู้ชมครับในวันนี้เราไปติดตามกันต่อนะครับ

นายกรัฐมนตรีของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นั้น
แม้ว่า แปด ปีเต็มนี้จะสร้างสรรค์ผลงานไว้อย่างมากมาย
แต่เส้นทางการเมืองก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ
แต่ทว่าพลเอกเปรมนั้นท่านเลือกใช้คนเป็นครับ จัดวางตำแหน่งแห่งที่ของบุคคลต่างๆ ได้อย่างถูกคนถูกงานแล้วก็ถูกที่ โดยเฉพาะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจาก ทุกๆคนที่ท่านเลือกมาใช้งาน ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณจริยาสิริสันพงศ์ครับ ค่ะ
แบบฉบับการบริหารประเทศของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรครอบด้านได้
ส่วนหนึ่งมาจากความชันฉลาดในการเลือกใช้คน
ทำให้มีมือดีมีความรู้ความสามารถ
มาทำหน้าที่ทั้งบุญและบูในคณะรัฐบาล
นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ
นักการเมืองและลูกน้องที่ล้วนเป็นนายทหารขณะนั้น
ประกอบด้วยพลเอกมงคลอำพรพิสิทธิ์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
รวมไปถึงพลเอกชวลิตยงใจยุทธที่ถือเป็นนายทหารคนสนิทของพลเอกเปรม
ที่ขึ้นชื่อเรื่องมือประสานต้องยกให้พลเอกชวลิตที่ในช่วงเวลานั้นเป็นพลตรีชวลิต
ได้เข้าร่วมกับคณะบุคคลวางนโยบายยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง
ครอบคลุมการเมืองการทหารเศรษฐกิจและสังคม
รวบรวมข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก่อนเสนอให้พลเอกเปรมตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้าย
โดยเฉพาะเป็นตัวประสานกับฝ่ายการเมือง
จนทำให้เสียงในสภาไร้ปัญหารบกวน
อย่าลืมว่าสมัยนั้นท่านมีรัฐมนตรีมหาดไทย
อย่างพลเอกสิทธิ์จิรโรจน์ ซึ่งคนก็ยอมรับพอกัน
และก็พลเอกสิทธิ์จิรโรจน์ก็เป็น รัฐมนตรีที่ วางตนเป็นที่โดดเด่น
แต่ไม่วัดรอยเท้า ไม่ คิดจะมาชิงดีชิงเด่นอะไรกับท่านนะฮะ
หรือมีรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยอย่างพลเอกประจวบสุนทรางกูล
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเคยเป็นผู้บังคับบัญชาเก่ามาก่อน
แต่ท่านก็วางตัวแล้วแก้ปัญหาให้รัฐบาลทุกอย่างไม่เคยไม่เคยมีว่า
รองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยในสมัยนั้นสร้างปัญหาให้กับรัฐบาลเอง
ก็มีส่วนสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี
ของผู้นำประเทศสู่สายตาประชาชน
ให้คำแนะนำโดยเฉพาะด้านจิตวิทยา
ให้ประชาชนรับรู้ถึงการใส่ใจความเดือดร้อน
เช่นเดียวกับที่วางตัวนายไตรรงสุวรรณคิรี

ไว้คอยตอบโต้ทุกประเด็นอย่างทันท่วงที

ได้รับฉายาเป็นโคศกสามสีภูเขาทอง
ที่สามารถแบ่งเบาภาระของหัวหน้ารัฐบาลได้อย่างมาก
ขณะที่จักรกลสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
พลเอกเปรมยังมีนายสนออุณากูล

ให้คำปรึกษาด้านนโยบายทางเศรษฐกิจและสังคม

พิจารณาประเด็นปัญหาสำคัญ
ที่ต้องการตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้าย
พร้อมไปกับยังมีทีมงานเดินสายร่วมประชุม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ
ซึ่งหนึ่งในนั้นมีนายวิศนุเครืองามรวมอยู่ด้วย

และสามารถเดินหน้าแต่ละโครงการได้อย่างสะดวกมากขึ้น
อกจากความรู้ความสามารถแล้ว

สามารถครองเก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้ยาวนาน
และออกปากว่าป๋าพอแล้ว จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี